ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งเขากำลังเหวี่ยงแหหาปลาอยู่ในคลอง

พอเหวี่ยงแหหาปลาปุ๊บอ้าวอยู่ดีเห็นตู้ไม้ลอยมา
แล้วมีผ้าห่มคลุมตู้ไม้นี้อยู่
แต่หนอนไต่เต็มตู้ไม้นี้เลยค่ะ
เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เปิดตู้ออกมาโอ้โหมีศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกฆ่ายัดตู้ไม้ตู้นี้ค่ะ

นะฮะเนี่ยฮะกลายเป็นศพเลย ตู้เนี้ยคุณผู้ชม
ตำรวจสพแสนศุกร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็มาตรวจสอบนะคะตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำ
ด้านหลังสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ภายในตู้ไม้ความยาว๑๕๐เซนติเมตร
กว้างหกสิบเซนติเมตรมีศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในตู้ไม้นี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คาดว่าอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำมีรูปการ์ตูนท่อนบนเปลือยเปล่า
มีเส้นผมสีขาวปนทองติดอยู่ที่ศีรษะอยู่บ้าง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบห้าวัน
เพราะว่าสภาพศพคือเน่าเปื่อยแล้วนะคะ
มีผ้าปูที่นอนปิดคลุมศพเอาไว้
มีก้อนหินหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมวางทับอยู่อะค่ะ

ตู้มันหนักแล้วก็ถ่วงน้ำแต่ตู้มันยังลอยมา
นายสำเริงถาวรทัศน์อายุหกสิบสามปี
คนนี้เป็นคนพบศพเป็นคนแรกนะคะ
นายสำเริงเขาเล่าให้ฟังว่าเขากำลังหวานแหหาปลา
แล้วอยู่ดีก็เห็นตู้ไม้มีเชือกผูกติด
แล้วก็ลอยมาในคลองมีผ้าห่มเหมือนผ้าปูที่นอน
ห่อเอาไว้แล้วหนอนไต่เต็มไปหมด
ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจค่ะ
เห็นเป็นลักษณะผ้าปูที่นอนห่อมาแล้วหนอนมันถ่ายขึ้นมาไง ยังไม่รู้หรอก ก็จะไปหาปลาเนี่ยแหเนี่ยก็พายแหมาขาดเดี๋ยวจะไปเบี่ยงตรงโน้นทักทีวะเอาไอ้ตู้ตรงนี้มันแปลกๆเว้ย แล้วมันมีเชือกผูกมาด้วยไงเอาไม้เขี่ยเชือกแต่ยังไม่รู้ว่าศพ แล้วตอนตอนนั้นลุงทำอะไรอยู่ถึงได้เจอ
มาก็มาดีนะเสียเชือกมอง
ด้านนายสิทธิโชคสงวนพงศ์พนักงานดับเพลิงของเทศบาลเมืองแสนศุกร์

ว่าเคยเห็นตู้ไม้ตู้นี้ลอยน้ำมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อสิบมกราคมที่ผ่านมาก็คือสองวันก่อน
ที่บริเวณสะพานวัดบางเป้งตำบลแสนศุกร์

ว่าอุ้ยถ้าตู้ไม้นี้มีศพอยู่ข้างในจะทำยังไงเนี่ย
แล้วก็สุดท้ายมารู้ว่าอ้าวมีศพอยู่ในตู้ไม้นี้จริง
จากการตรวจสอบไม่มีหลักฐานอะไรที่ศพ
ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นใครเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ตำรวจสพแสนศุกร์จะนำศพไปผ่าชนะสูตร
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ